ส่วนศิลปินพื้นบ้านชาวจังหวัดสงขลานะคุณ
เขามีการแกะสลักบนขวดน้ำพลาสติก

ของผู้ที่แกะสลักขวดน้ำพลาสติกใส
เป็นพระบรมชายลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่ เก้า อย่างสวยงาม
เป็นฝีมือของนางพกามาศจอดนอกอายุ สามสิบสี่ ปี
ซึ่งเป็นศิลปินพื้นบ้านของอำเภอควรเนียงจังหวัดสงขานะครับ

ว่าเป็นผลงานแกะสลักรูปแบบใหม่ที่ทำขึ้นเป็นครั้งแรก
โดยเกิดจากแนวคิดเชิงสร้างสรรค์ของตัวเอง
ในการนำวัสดุเหลือใช้อย่างขวดน้ำพลาสติกมาแกะสลักนะครับ
เพื่อต้องการจะถ่ายทอดความรู้สึก
ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ทรงเป็นต้นแบบให้กับศิลปินทุกแขนง
และเป็นต้นแบบการดำเนินชีวิตแบบพอเพียงด้วยนะครับ
แรงบันดาลใจก็คือ คือตอนนี้ เราก็เสียพ่อหลวงไปแล้วเนาะ
เราก็อยากทำอะไรให้ให้พ่อบ้าง
เพราะว่าเราไม่มีโอกาสไปถึงกรุงเทพเหมือนคนอื่นใช่ไหมคะ
เราก็เป็นแบบฐานะชาวบ้านทั่วไปคนนึง
แล้วก็เราเคยได้ยินตลอดว่าเศรษฐกิจพอเพียง
ก็เราได้วิชาที่เราได้แกะสลักไอ้ขวดน้ำพลาสติกเนี่ยจากการเรียนกศน.
แล้วก็มีโครงการในหลวงเข้ามาเยอะแยะบ่อยๆ
ก็เป็นเพราะพระองค์เราถึงได้มีโอกาสได้ทำ

ก็จะนำขวดน้ำพลาสติกขนาดนี้ตามต้องการได้เลยนะครับ
ตัดส่วนหัวส่วนท้ายออกนะครับ
จากนั้นใช้ปากการ่างตามแบบ
พระบรมศาธิสลักษณ์ในหลวงราชการที่เก้า
ก่อนจะใช้ความร้อนจากหัวแรง
ใบมีดไฟฟ้าดัดแปลง
แล้วก็บรรจุดวงไฟลงไปกลายเป็นโคมไฟ

แล้วก็จะเป็นสัญลักษณ์ที่ทำให้
เราได้สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงราชการที่ เก้า ด้วยนะครับ
แล้วก็ที่สำคัญสำนึกในเรื่องของความพอเพียง
ในเรื่องของความประหยัดในเรื่องของความนำกลับมาใช้ใหม่อีกนะครับ
นอกจากจะแกะสลักเป็นรูปพระบรมชายาลักษณ์แล้วนะครับ
ยังมีการแกะสลักเป็นรูปตราสัญลักษณ์พระปรมาพิไทยยอดพปร.

สร้างความภาคภูมิใจให้กับเครือข่ายศิลปินพื้นบ้านอำเภอควรเนียงจังหวัดสงขลา
แล้วก็สร้างความภาคภูมิใจให้กับผู้แกะสลักเป็นอย่างมากด้วยนะครับ
เห็นภาพแล้วต้องยอมรับว่ามีฝีมือจริงนะคะจากขวดน้ำธรรมดา
สามารถแกะสลักออกมาได้อย่างสวยงามด้วยนะคะ